ตลอดตลาดมาแล้วจ้าวันศุกร์แล้วนะคะเข้าตลาดไปเช็คราคาสินค้ากันดีกว่าค่ะ มาดูราคาของเนื้อสัตว์นะคะหมูเนื้อแดงวันนี้สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมสะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมและไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหกบาทต่อฟองค่ะมาดูราคาของผักกันต่อเลยนะคะ
ผักกาดขาววันนี้ สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็พริกจินดาแดงอยู่ที่ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม